ดูข่าวนี้หน่อยค่ะลุ้นกันหน่อยคุณผู้ชมจะจับได้ไหม
เรือประมงผิดกฎหมายคือเขาเป็นเรือประมงอวนรากอวนรุน

พอไปตรวจเนี่ยนะก็ไล่ล่ากันตั้งแต่ในน้ำ
จนวิ่งขึ้นฝั่งไปเดี๋ยวไปดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่หน่อยค่ะ

เดี๋ยว เดี๋ยวเราถอย

โอ้นี่อยู่ตอนที่กำลังจะขึ้นฝั่ง
แล้วได้ยินเสียงแบบตึบอะไรนั่นไหมคุณผู้ชม

ไม่ใช่แค่ก้อนหินนะคุณเอาไม้ปลาใส่เจ้าหน้าที่ด้วย

ช่วงที่เจ้าหน้าที่ก็กำลังที่เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกัน
และปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนปากมูลนะคะ ครับ
กำลังเจ้าหน้าที่เกือบยี่สิบนายนะ
นี่ปฏิบัติการจับกลุ่มผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย
จริงขับไล่ล่ากันก่อนนะคุณนะ
ขับไล่ล่ากันก่อนคนทำผิดกฎหมายนี่ก็โอ้โหนี่

นี่อวนเขานะ ใช่ค่ะอวนลากอวนรุนติดเครื่องยนต์นี่แหละ

เจ้าหน้าที่ก็ตามตามตามตามจนฝั่งนั้นเนี่ยขึ้นฝั่งได้

พวกอยู่ยี่สิบกว่าคนเนี่ยคุณผู้ชม
จุดตรงนี้คือท้ายเขื่อนยะโสธรพนมไพรค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะคะ
ทีนี้พอไปตรวจสอบดูเจอ

มันเป็นเครื่องมืออวนรุนประกอบเรือยนสองลำ

เห็นไหมเจ้าหน้าที่ก็ตามขึ้นฝั่งไปเหมือนกันนะ

หนีแล้วทำยังไงด่าเจ้าหน้าที่ด้วย
ดูสิอยู่ข้างบนนั้นน่ะด่าอย่างเดียวไม่พอ

คุณผู้ชมเห็นไหมตรงตรงไรผมอะค่ะ
ที่มันเป็นรอยเหมือนกับเลือดเลือดหน่อย
อันนั้นคือหัวปูดนิดนึงแล้วก็หัวแตกด้วยนะของเจ้าหน้าที่นะ

แล้วไอ้ไม้ที่คว่างมาหินที่คว่างมา
มันไปโดนกระจกหน้าของเรือตรวจการ

เจ้าหน้าที่เขาทำยังไงพอเห็นฝั่งนั้นน่ะเขา

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องถอนกำลัง

ไม่ได้เลยสักคนเดียวค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ทางหัวหน้าชุดปฏิบัติการเนี่ยนะคะ
หัวหน้าสุภกิจคำแก้วเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะ
ฝ่ายเจ้าหน้าที่เองจะไปแจ้งความร้องทุกข์
จะเอาผิดกับผู้ทำประมงผิดกฎหมาย
กลุ่มที่ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
จริงเขาก็พูดถึงเรื่องข้อกฎหมายด้วยนะคะ

ห้ามใช้เครื่องมืออวนลากอวนรุนที่ใช้ประกอบเรือยนต์

ใครที่ฝ่าฝืนมีโทษปรับนะ
หมื่นถึงแสน หนึ่งหมื่นบาทถึงหนึ่งแสนบาท

เขาก็สู้กลับมาแบบนี้นะคะ